ตรงนี้มาติดตามการเมืองกันหน่อยยิ่งใกล้วันเลือกตั้งมันยิ่งร้อนแรงประเด็นใหม่ๆเกิดขึ้นผุดขึ้นมาไม่เว้นแต่ละวันแต่ล่าสุดประเด็นเก่าย้อนกลับมาเรื่อง
ของนาฬิกาหรูนาฬิกาเพื่อนของบิ๊กป้อม

โดยสารสูงสุดให้เหตุผลว่าเมื่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร
ได้มีคำวินิจฉัยให้ปปชเปิดเผยข้อมูล
รายงานการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมหลักฐานเอกสารทั้งหมด
กับเรื่องของการไต่สวนคดีของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
จงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จตามคำขอของนายวีระสมความคิด

พรบข้อมูลข่าวสารทางราชการของปี สองพันห้าร้อย

หากไม่ปฏิบัติตามก็ถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด
ต้องจับตาดูว่าเรื่องนาฬิกานี้จะย้อนกลับมามีผลกับเรื่องของการเลือกตั้งรอบนี้หรือไม่ครับ
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับเมื่อวานลาราชการนะครับขึ้นเหนือเลย
ควักเงินซื้อตัวเองไปหาเสียงที่เชียงใหม่
ทั้งไหว้พระศักระอนุสาวรีพญาเมงราย
ไปกินข้าวซอยร้านดังไปม่อนแจ่มไปแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
แล้วก็ใส่เสื้อของพักรวมไทยสร้างชาติ
แต่พอไปหาเสียงที่ตลาดนัดศรีบุญเรืองที่แม่ริมอยู่อยู่เนี่ย
แม่ไปเจอกับคณะก้าวไกลมาพอดิบพอดี
เจอเจอแบบนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงไปฟังครับ
ถ้าไม่มีนะพรุ่งนี้ผมเตรียมสั่งเลยแจกปืนคนละกระบอก ไปรบชายแดนไป ไปเฝ้าชายแดนให้กับผมโน่น อ๋อเหรอ เอาเสียงดังหน่อยแล้วกัน บางทีคนคนรักก็เยอะแยะแต่ไม่ได้พูด คนไม่รักก็พูดเยอะ
ซิล ซิลครับ
นี่

คุณมงคลกิจหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยลงใต้ไปนครศรีธรรมราช
สักการะสารหลักเมืองแล้วก็ไม่พลาดไปวัดเจดีด้วยนะครับ
นำของเส้นไหว้ไปขอบนบาน
ไข่ให้พักนั้นได้สอสอยี่สิบห้าที่นั่งและสมหวังจะได้มาแก้บน
เขาบอกว่าอ่าบนเอาไว้เก้าพันเก้าร้อย
ขออภัยประทัดเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านัด

แบบนี้เขาถือว่าสัญญานะฮะ

แล้วก็ไปจุดประทัดเลขหางประทัดก็ได้กลับมาด้วยนะครับ